ตัวเงินตัวทองค่ะเข้ามาอยู่ในบ้านเข้ามาอยู่ในรถ
ทับหนึ่งหนึ่งหนึ่งในซอยวัดโพยี่สิบแปดอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ

เขาบอกว่าเดือดร้อนถึงหมองูเมืองสุราช
นัทธวุฒิคณิตนันนะคะ
นายช่างโยธาสำนักงานทางหลวงชนบทที่สิบเอ็ดค่ะ

มางัดแงะจับตัวเงินตัวทองที่มันไปอยู่ในรถ

โอเปิลสีน้ำเงินทะเบียนกไก่กไก่เจ็ดแปดเจ็ดสี่

ใช้เวลากว่าสามสิบนาทีสุดท้ายจับออกมาได้
แล้วนำไปที่ชอบที่ชอบไปคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
พอเป็นกระแสทันไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังกันได้
ข่าวสั้นข่าวสั้นให้ดูนิดละกันค่ะ